จังหวัดพยาวเขาบอกว่าที่นั่นชาวบ้านตกตะลึง
เมื่อไปเจอกับต้นหมากเขียวสามนางลำต้นแตกกิ่งใบกิ่งสาขามันออกมา

ตรงนี้เป็นสวนหย่อมข้างศูนย์โอท็อปสมเด็จย่า

แล้วไปเจอชาวบ้านคนนี้ครับเล่าให้ฟัง

คือก็มีคนที่มีความเชื่อแหละเขาก็มาจ้องมาดูอะเนาะ
ต้นหมากเขียวสามนางที่แทงช่อออกหนอกก้านใบกิ่ง
ก้านใบเออเออไก่ใบก้านกิ่ง

มันแทงออกมาเนี่ยชาวบ้านเขาเห็นแล้วเอางี้ละกัน
จุดทูปกลับไหว้หน่อยเพื่อความเป็นสุริมงคล

แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ไอ้ต้นหมากเนี่ยนะ
มันออกหน่อมาเนี่ยใบมันคล้ายพญานาคใช่ไหม

นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยโอ้โห
นักข่าวของเรารอช้าไม่ได้เลยต้องไปดู
แล้วเขาบอกว่าที่ผ่านมา ยังไง
เคยมีคนมาจุดทูปขอโชคขอลาบแล้วถูกรางวัลกันไปแล้ว
เบาเบา หลักพัน เท่าไหร่

เออกรุบกริบกรุบกริบ

แล้วมาครั้งนี้เหมือนต้นนี้มันแสดงอิทธิฤทธิปฏิหาร
แตกหน่อแตกใบออกมาคล้ายพญานาค
ก็คาดว่าเฮ้ยถ้าขออีกอาจจะไม่ใช่หลักพันแล้วไง เฮ้ย

หลักหมื่นหลักแสนหรือหลัก

แต่จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าใช่ไหมน้องใบตอง

นักข่าวเราก็เลยเอามาให้ดูความแปลกแบบนี้
ถามว่าแปลกไหมสำหรับผมมันก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
แต่เรื่องที่พยาวยังไงก็ต้องเอามาให้ดูกัน

ชอบไปพยาวไหมพยักหน้าพยักกล้องหน่อย

ปากสั่นพูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว